วันพรุ่งนี้ต้องติดตามนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องที่กกตยื่นเรื่องให้วินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติหรือไม่นะครับ
และถ้าสุดท้ายแล้วสารรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้วินิจฉัยแล้ววินิจฉัยว่าพรรคไทยรักษาชาติต้องถูกยุบพรรคจริง
อนาคตทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติแทบจะปิดประตูลงทันทีนะครับ
เพราะว่าตามกฎหมายใหม่ในปัจจุบันนั้น ผู้ที่ถูกยุบพรรคและเป็นกรรมการบริหารพรรคนั้น
มีโทษหนักถึงขั้นห้ามยุ่งเกี่ยวทางการเมืองไปตลอดชีวิตนะครับ

การเมืองไทยถูกบันทึกไว้ เมื่อปรากฏพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
สิริวัฒนาพรรณวดี เป็นบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคไทยรักษาชาติที่ยื่นต่อกกต.
โดยให้เหตุผลพระองค์มีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมาย เพราะได้ลาออกจากการดำรงฐานันดรศักดิ์แล้ว
แต่ไม่ทันข้ามวันมีพระราชองค์การว่าสมาชิกชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์อยู่เหนือการเมือง
การนำมาเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ว่าโดยทางใดเป็นการกระทำที่ขัดต่อโบราณราชประเพณี
ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชาติ จึงเป็นการกระทำที่มิบังควรอย่างยิ่ง
ทำให้กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติต้องออกแถลงการขอน้อมรับพระราชโองการไว้ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันเบื้องสูงทุกพระองค์และปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้
ขอเรียนว่าพวกเรานะครับกรรมการบริหารพรรครวมถึงสมาชิกพรรคไทยรักษาชาตินะครับ ขอน้อมรับพระราชโองการนะครับไว้เหนือเกล้านะครับเหนือกระหม่อม ด้วยความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ จากที่มีมติของกกตเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ไม่ประกาศรายชื่อแคนดิเดตของพรรคไทยรักษาชาตินะครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นพวกเราก็
เมื่อมีมติออกมาแล้วก็ถือว่าเป็นข้อยุติ ซึ่งก็เรียนว่าเราเองก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนะครับเพราะเราเองได้แถลงในเรื่องของการน้อมรับพระราชโองการไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ไปก็จะต้องเดินหน้าในการที่จะเดินสู่สนามเลือกตั้งหาเสียงนะครับ แต่การพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มีมติชัดเจนให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติ
เห็นว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายพรรคการเมืองเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเตรียมวินิจฉัยว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่พรุ่งนี้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ทรงโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนพระองค์เสียใจที่ความตั้งใจจริงที่จะช่วยทำงานประเทศ